คุณผู้ชมคะเที่ยงวันนี้ค่ะเป็นวันสำคัญ

สำหรับการพิจารณาเรื่องของร่างพระราชบัญญัติ
งบประมาณประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบสาม
กว่า สาม ล้านล้านบาทนะคะ
นี้เข้าสู่ที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎร
เพื่อจะขอความเห็นชอบในวาระแรกค่ะ
โดยสสฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาลจะได้เวลาอภิปรายฝ่ายละ สิบแปด ชั่วโมง
จากเดิมที่ได้แค่ สิบห้า ชั่วโมงนะคะ
โดยจะเริ่มแถลงรายละเอียดงบโดยพลเอกประยุทธ์จันโอชา
นายกรัฐมนตรี สองชั่วโมง
ไม่รวมกับเวลาอภิปรายของฝ่ายรัฐบาลและฝ่ายค้าน
เท่ากับว่าทั้งหมดเนี่ยคือยี่สิบชั่วโมง
หลายคนจับตามองว่าผ่านไม่ผ่าน
เพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่ผ่านเนี่ย
มันคือการชี้ชะตาจริงว่ารัฐบาลชุดนี้จะอยู่ต่อไปได้หรือเปล่า

ประเด็นที่สองเนี่ยถ้าเกิดว่าพรบงบไม่ผ่าน
แปลว่าคุณชัดดาวน์ประเทศไปในตัวไกลเลยนะ

โทรศัพท์เรียรัยน่าจะได้เงินไม่พอนะ
นายอุตมะสาวนายนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็บอกว่า

หากการอภิปรายของฝ่ายค้านอาจจะมีปัญหาหรือมีประเด็นอะไร
เพราะทางฝ่ายเขาก็เตรียมข้อมูลพร้อมแล้วก็ครบถ้วน มั่นใจผ่านมติแน่นอนถึงแม้ว่าเสียงเราจะปริ่มน้ำก็ตาม
ด้านฝ่ายค้านค่ะนายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพักอนาคตใหม่ก็บอกนะคะว่า
จากการศึกษาเนี่ยเขาพบว่าพรบฉบับนี้ร่างพรบฉบับนี้มีปัญหาอยู่พอสมควร
อกย้ำถึงการเอื้อประโยชน์ให้กับกลุ่มนายทุนขนาดใหญ่
ทำให้ในอีกสิบปีข้างหน้า อนาคตของประเทศไทยดำมืดมองไม่เห็น
แต่การลงมติครั้งนี้เสียงฝ่ายค้านจะหายไปหนึ่งเสียงค่ะ
เพราะว่าสารรัฐธรรมนูลมีคำสั่งให้นายนวัดต่อเจริญสุข
จำได้ไหมส สขอนแก่นพรรค เพื่อไทยอะ จำ ได้ ค่ะ
ยุติปฏิบัติหน้าที่จนกว่าจะมีคำวินิจฉัยคำร้องของกกต.
ว่าสมาชิกภาพการเป็นสสต้องสิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูลหรือเปล่า
หลังจากที่เขาต้องคำพิพากษาสารจังหวัดขอนแก่นลงโทษประหารชีวิต
วันนั้นจำได้ไหมต้องออกจากสภาแบบกลางคันเลยค่ะ
แล้วคำสั่งของศาลมีมาเมื่อวานเองนะ
ถูกต้องแล้วก็เนี่ยโดนคุมขังชั่วคราวนะคะระหว่างรออุทธรณ์ดีกา
และไม่อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวด้วยครับ ใช่ค่ะ